มาดูภาคการเกษตรกันบ้างนะครับเกษตรกรในจังหวัดสระบุรีครับ
มีการปรับพื้นที่นากว่า หนึ่งพัน ไร่หันมาปลูกเผือกไร้สารพิษนะครับ
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
แปลงนาเผือกปลอดสารพิษที่กระจายบนผืนนาเต็มพื้นที่
เตรียมจะเก็บเกี่ยวในอีก สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้า
เพื่อส่งขายในโรงงานในหลายจังหวัด
และในชุมชนเพื่อแปรรูปขาย เพิ่มมูลค่าจากผลผลิต
ปลูกเผือกบนแปลงนาข้าวเป็นหนึ่งในพื้นที่ของเกษตรกรสามตำบล
อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
นำที่นามาปลูกเผือกเป็นไร่นาผสมผสาน
สมศรีเพ็งรุ่ง ประธานศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส น้อมนำแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาปรับใช้นานถึงสิบปี

เกษตรกรส่วนใหญ่จะไม่มีรายได้
แต่ด้วยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ใช้ประโยชน์จากไร่นาที่มี

ซึ่งเป็นพืชหัวที่ดูแลง่าย
มีลักษณะการปลูกเช่นเดียวกับข้าว
ทำให้สามารถเพาะปลูกบนผืนนาได้
แถมผลผลิตที่ได้ราคาสูงกว่าข้าว
ช่วยแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
แม้จะมีต้นทุนการปลูกสูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ เพราะใช้สารเคมี แต่ปัจจุบัน ก็ได้ปรับเปลี่ยนโดยลดการใช้สารเคมีหันมาใช้
ทรีย์และน้ำหมักชีวภาพเพิ่มขึ้น สามารถลดต้นทุนเหลือ สองหมื่น บาทต่อไร่
ขณะเดียวกันยังไม่ต้องห่วงราคาขาย

จากเดิม สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ล่าสุดขยับขึ้นมา ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

จะมีราคาสูงถึง ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
จากความต้องการบริโภคที่มีสูง
สามารถสร้างรายได้ปีละ หนึ่ง ล้านบาท
สูงกว่ารายได้จากการปลูกข้าวที่ปีละ สองถึงห้า แสนบาท

โครงการพระราชดำริ โครงการพระราชดำริบอกว่า
ทฤษฎีใหม่ไม่ควรทำพืชอย่างเดียว
ถ้าเราทำพืชอย่างเดียวแล้วมันจะไปไม่รอด
เขาบอกว่าจะเสียพื้นที่ไปเปล่า

แทนที่เราจะทำแบบว่าข้าวในรอบนึง
ทีนี้เรามาผสมผสานแบ่งเป็นข้าวมั่งเผือกมั่ง
แล้วก็มีรายได้สองอย่างควบคู่กันไป
แต่ด้วยความที่เผือกต้องการน้ำและความชื้นสูง
เจริญเติบโตได้ดีในดินที่อุ้มน้ำได้มาก

จึงต้องหาวิธีการแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น
ปัจจุบันการปลูกเผือกของคนในชุมชนแห่งนี้นะคะ

ดังนั้นคนในชุมชนจึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ
น้อมนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้
โดยจะมีการปลูกถั่วเขียวแซมเข้าไป
เพื่อทำให้ดินนั้นอุดมสมบูรณ์
และทำให้หัวเผือกมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ซึ่งจะขายได้ในราคาที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สมศรีเล่าว่ารากถั่วเขียวจะช่วยบำรุงดินได้รับสารอาหารมากขึ้น
และมีความชุ่มชื้นทำให้เผือกเติบโตได้ดี
ทั้งหมดเธอได้รับความรู้จากหน่วยงานรัฐ
ขณะที่ธกสยังช่วยให้ความรู้ด้านวางแผนการเงิน
ช่องทางการตลาด เพื่อสร้างรากฐานแห่งความพอเพียง
ส่วนในเรื่องของสาขาก็จะมีพนักงานผู้รับผิดชอบด้านพัฒนาโดยเฉพาะ
ที่จะดูแลงานพัฒนา

จะสอนลูกแล้วเป็นศูนย์ถ่ายทอดให้คนมาศึกษา
ดูงานแล้วเราไม่มี แบบว่าเราไม่มีอะไรเงินทองอะไรเนี่ยจะไปถวายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือทำสร้างความดีให้กับกลุ่มกลุ่มตัวเราเองตัวเราเองเนี่ยครอบครัวเราเองแล้วก็คนในชุมชนแล้วก็คนในชุมชนใกล้เคียงมาถ่ายทอดเราจะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ยิ่งยืนนานตลอดไปค่ะ
ปัจจุบันชุมชนตลาดน้อย หอละเทพ และโคกใหญ่ในอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เปลี่ยนเป็นไร่นาผสมผสานแล้วกว่า หนึ่งพัน ไร่ จากทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ และพร้อมจะถ่ายทอดองค์ความรู้ เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า แก่เกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อต่อยอดพระราชดำริตามรอยพ่อ สร้าง
ประโยชน์แก่ประเทศต่อไป สิริภักดิ์ กมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวี